อาทิตย์นี้ครับทีมชาติไทยมีโปรแกรมอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัด
เจอกับทินิแดดแอนโตเบโกซึ่งจะไปเตะกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ถือเป็นแมชอำลาทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการของสินทวีชัยหาไทยรัฐนากุล
ที่เฝ้าเสาในนามทีมชาติมากว่า สิบสี่ ปีด้วยครับ
ก็มีการแถลงข่าวกันเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ
โดยทีมชาติไทยนะครับมิโลวานลาเยวาชหัวหน้าผู้ฝึกสอนและสินทวีชัยหทัยรัตนกุล
ผู้รักษาประตูที่ได้รับเกียรติให้ใช้แมชนี้เป็นแมชอำลาทีมชาติเข้าร่วมงานแถลงข่าว
และเยวัตที่เพิ่งนำทีมคว้าชัยชนะเหนือฮ่องกงหนึ่งต่อศูนย์เมื่อค่ำวันนี้นะครับ
บอกว่าต้องลืมเกมที่ผ่านมาให้ได้เร็วที่สุดเพื่อมีสมาธิในเกมต่อไปในวันอาทิตย์นี้
ขณะที่สินทวีชัยนะครับที่จะได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด คนแรกในเกมนี้บอกว่านัดนี้ถือเป็นเกียรติสำหรับตัวเขา
ยอมรับว่าทินิแดดแอนโตเบโกเป็นทีมจากโซนคอนคาเคฟที่แข็งแกร่ง
และเกมนี้นะครับน่าจะเป็นแมชที่สนุกและตื่นเต้น
ด้านนายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการและโฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เปิดเผยว่าในเกมที่ทีมชาติไทยจะพบกับทินีแดดนะครับ ที่เป็นแมตช์อำลาของเสริมทวีชัย
ซึ่งรับใช้ทีมชาติมาอย่างยาวนานนะครับ
ทางสมาคมได้การพื้นที่อัธจันทร์ส่วนหนึ่งจำนวน สองร้อย ที่นั่งให้กับแขกของสินทวีชัย
ที่จะสามารถเชิญใครก็ได้มาร่วมชมแมชนี้นะครับ
จากประตูชัยของฟิลิปโรเลอร์นาทีที่ สอง ได้เดินทางกลับถึงไทยเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
และเดินทางต่อไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เพื่อเก็บตัวฝึกซ้อมต่อทันทีในเวลา สิบแปดนาฬิกา
โดยมีธีรสินแดงดาธีรทรบุญมาทันและชนะทิพย์สงกระสินเดินทางมาสมทบ
ซึ่งมิโลวาลายูวัชบอกว่าทั้ง สาม คนจะได้ลงเล่นเกมวันอาทิตย์นี้แน่นอนนะครับ
ส่วนจะเป็นช่วงเวลาไหนต้องดูอีกครั้งหนึ่ง
ที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นนัดอำลาทีมชาติของสินทวีชัยหทัยรัตนกุลนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเข้าสัญญาณในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ